จะเห็นว่ามีสองคนซึ่งเป็นผู้ชาย

คนแรกเข้ามาทำเป็นดูสินค้าที่เชลล์
และทำให้แม่ค้ามึนงงจนกระทั่งปลดสร้อยเอาทรัพย์สินให้
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ กำลังแกล้งเดินดูสินค้านะครับ คนที่สองเข้ามาแล้วครับ
มองซ้ายขวาแล้วมันก็ฉีดนะครับผมฉีดฉีดฉีดอันนี้พอหายใจทึบเข้าไปเหมือนมึนงงตัวยาคงจะแรงมาก เสร็จแล้วคนที่หนึ่งที่เข้ามาก่อนหน้านี้ก็ ง่ายๆครับแค่พูด ทางเหยื่อก็ เชื่อตามเหมือนโดนสะกดจิตเลยอะ
มีอะไรก็ส่งให้หมดเลย
ทั้งโดนทั้งสร้อยที่ถอดสร้อยให้ด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจริงคลิปนี้ยาวนะฮะ
เห็นตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์กันมา

เนี่ย ลายที่สองเนี่ยเข้ามาฉีดพ่นอะไรบางอย่าง
เหมือนสารอะไรบางอย่างนะคุณนะ

หลังจากนั้นแม่ค้าเนี่ยโอ้โหยังกระโดนสะกดจิต
ถอดทรัพย์สินให้โดยง่ายดายเลยนะครับ
คลิปนี้หมอหมูนายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี

ได้โพสต์ในเพจหมอหมูวิรสัก
แล้วก็ระบุบอกว่ายาที่คนร้ายใช้คาดว่าเป็นยาสลบ
ชนิดสูดพ่นเข้าทางเดินหายใจนะครับ
ตัวยาเป็นของเหลวใสไม่มีสี
แต่มีกลิ่นฉุนและเหม็นอับเล็กน้อย
ยานี้มักใช้ควบคู่กับยาสลบตัวอื่นครับ
โดยยาออกฤทธิ์เร็วมีฤทธิ์กดศูนย์การควบคุมการหายใจ

ดังนั้นระหว่างการดมยาสลบชนิดนี้

เพราะว่าผู้ป่วยอาจจะหยุดหายใจได้กระทันหัน

หากใครนำยาสลบชนิดนี้ไปก่ออาชญากรรม
ขอให้งดไม่งั้นจะมีข้อหาฆ่าคนตายเพิ่มได้

ทำให้เสียชีวิตกระทันหันได้นะ
คุณผู้ชมฮะก็มีการแชร์คลิปนี้กันหนักเลยนะครับ
บอกโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาฉีดเขาพ่นยากันแบบนี้
ระวังเหมือนกันเกิดมิจฉาชีพแบบพ่นยาในรถนะคุณ